ที่ประจวบคิริขันนะคุณผู้ชมครับมีครูสอนพิเศษอายุสามสิบเก้าปี
คือก่อนหน้านี้เขาไปฉีดซีโนแวคมาแต่พอรัฐบาลแล้วก็สาธารณสุขบอกว่า
จะให้ฉีดเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกา ผสมกันสูตรผสม ฉีดมาได้วันเดียวเสียชีวิตฮะ
เหตุเกิดในอาคารพาณิชย์สามชั้นครับเปิดเป็นโรงเรียนสอนพิเศษในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
ในห้องนอนไปเจอศพนางสาว พงพักนะฮะศรัทธาโสพลเธออายุสามสิบเก้าปี
เป็นครูสอนพิเศษและเป็นเจ้าของโรงเรียนนอนเสียชีวิตในสภาพตัวแข็งแล้วครับ
แล้วก็ร่างกายเริ่มเขียวแล้วจากการสอบถามนายศักดิ์สิทธิ์ดุดวันอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นสามีของผู้ตายเล่าบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตัวเขากับภรรยานะไปฉีดแอสต้าเซเนก้าและเป็นเข็มที่สองนะ
ที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยขีดซีโนแวคเข็มแรกไป
กลับมามีอาการข้างเคียงเล็กน้อยปวดหัวตัวร้อนหนาวสั่นเล็กน้อย
กระทั่งเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะก็ยังไม่เป็นอะไรมากหรอก
มีแบบปวดหัวปวดหัวหน่อยแต่ภรรยาเนี่ยบอกขอนอนพักอยู่บนห้อง
แต่พอสามีขึ้นไปดูอีกครั้งตอนทุ่มหนึ่งฮะ
ไปเจอภรรยาตัวแข็งแล้วแล้วก็เริ่มเขียวแล้วด้วย
สำหรับนางสาวพงพักเนี่ยนะฮะ
มีโรคประจำตัวคือความดันกินยาคุมอาการอยู่
ก่อนฉีดวัคซีนแพทย์ยืนยันว่าไม่มีผลต่อร่างกาย
กระทั่งมาเกิดเรื่องสลดขึ้น
อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องส่งศพให้แพทย์ผ่าชนะสูตร
และต้องหาสาเหตุก่อนว่าที่เสียชีวิตเนี่ย
มันเกิดจากซีโนแวคบวกแอสตราเซเนกาหรือเปล่านะครับ
ถ้าใช่สมมุติถ้าใช่รายแรก